มาฝากมาเตือนกันบ่อยจับกันมาก็บ่อย มาก
เรื่องของงู จับบ่อยไหม งู โอ้ยเรา

บ่อยมากแต่ว่าคุณเคยเห็นงูตัวใหญ่ที่สุดเนี่ยยาวกี่เมตร
เอาสุดเหรอห้ามั้งห้า

ล่าสุดทำลายสถิติตลอดข่าวแล้วค่ะ

นี่มันงูหรือท่อนตะเคียนคะใหญ่ขนาดนี้
มันใหญ่จริงคุณผู้ชมดูแล้วฟังไปด้วยนะในคลิปเนี่ยเรา

เพราะมันอุ้ยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ใหญ่มากคือพี่กู้ภัยที่เขามาจับ
เขายังบอกเลยว่ามันใหญ่มากอะคุณ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบตบางฉลงค่ะ

มาช่วยกันห้าคนอะห้าคนชายชะกันห้าคนแบกยังอุทานอะคิดเอาดิพี่
พี่เจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังบอกว่าได้รับแจ้งมาจากเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง

อยู่ในตำบลบางพลีอยู่ในหมู่บ้านนะไอ้งูตัวเนี้ย
แล้วกว่าจะจับมันได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาต้องปีนขึ้นไปบนกำแพงบ้านที่มันสูงพอสมควรเลย
เพื่อจะจับไอ้เจ้าเหลือมยักษ์ตัวนี้
ใช้อุปกรณ์ทุกอย่างมาช่วยจับแล้วก็ลาก
กว่าจะเอามันลงมาได้ตัวมันก็ใหญ่

กะด้วยสายตาคุณว่ามันยาวประมาณเท่าไหร่

ตอนแรกพี่เขาก็บอกว่ากะด้วยสายตาก็น่าจะประมาณนั้นแหละ
เมตรมั้งปรากฏว่าเอาตลับเมตรมาวัด
วัดความยาวตลับเม็ดหมดอะคิดดูดิเต็มอะ
คือยาวมากเลยค่ะทำการวัดแล้วพบว่า
ไอ้เจ้าพี่เหลือมยักษ์ตัวนี้มันมีความยาว หกจุดห้า เมตร
แล้วก็น้ำหนัก น่าจะเท่าคุณนะ
เท่าไหร่ แปดสิบกิโลกรัม
น้องใบตองคุณนี่พูดได้แม่นเป๊ะจริง
น้ำหนักผมเลยครับแปดสิบกิโลกรัม จริงๆตัวเท่าคนหนักเท่าคนน่ะ
ล่าสุดพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขานำพี่เหลือง
แต่ไม่ได้ปล่อยในป่าธรรมดานะ
เขาไปปล่อยในกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์เขตบางเขนนะคะ
ตอนนี้ก็คืออยู่ในความดูแลของอุทยาน เพิ่มเติมนิดนึงเผื่อมีใครยังไม่รู้ก็จะบอกนิดนึงว่าจริงๆแล้วไอ้เจ้างูเหลือมต่างๆเนี่ยนะเป็น ครับ
สัตว์ป่าคุ้มครองจำพวกเลื้อยคลาน
ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าด้วยนะจ๊ะ
แล้ว เผื่อใคร เผื่อใครไม่รู้เล่าให้ฟังอีกนิดนึง ห้ามเลี้ยงนะจ๊ะ
ว่า งูเหลือมที่ใหญ่ ที่สุดที่ยาวที่สุดในโลกในโลก
ที่ถูกบันทึกเอาไว้อยู่แถวอินโดอินโดนีเซีย

นี่ก็ลูกมันน้องกันเลย

คือถ้ามันอยู่บนกำแพงบ้านนั้นต่อไปมันน่าจะถึงสิบเมตรอะ

เพราะไอ้งูที่ใหญ่แบบนี้มันควรจะอยู่ในป่า แปลก
แต่มันดันมาอยู่ในหมู่บ้าน
มาจากไหน แล้วมันโตมาได้ยังไง
มันกินอะไรคำถามมากมายอยู่ในหัว

ทั้งคำถามจากเราและคุณผู้ชมที่ดูเชื่อว่าสงสัยเหมือนกันเนาะ แปลกจริง